หลายคนก็ได้ติดตามเรื่องราวความรักในโลกโซเชียล

คู่รักนักสู้นะครับนั่นก็คือ
ครูตองชะดนพัฒน์วิรัชชัยนะครับกับน้องริกะอิชิเกะนะครับ
ซึ่งล่าสุดเปิดตัวในการแข่งขัน
วันแชมเป็นชิปนะครับวันที่สิบเอ็ดมีนาคมนี้แล้ว
เรื่องราวของทั้งคู่ก็ถือว่าโด่งดังในโลกโซเชียล
โดยเฉพาะชาวต่างชาติให้เราสนใจมาก
นะครับเพราะว่านี่คือคู่รักนักสู้ที่น่าจะเป็นคู่น่าจับตามองที่สุด
ในโลกเหมือนกันติดตามได้จากรายงานครับ
ศาสตร์ของการต่อสู้ศักดิ์ศรีและความเป็นหนึ่งวัดกันบนเวที
แต่ศาสตร์แห่งการต่อสู้นี้เองก็พาให้นักสู้สองคนพบเจอ
และใช้ชีวิตร่วมกันเสมือนพรมลิขิตที่ใครบางคนบันดาลไว้
สามปีบนเส้นทางความรักของครูตองชนนพัฒน์วิรัชชัยและริกะอิชิเกะ
พาให้ทั้งคู่ได้เรียนรู้กันและกัน
ทั้งคู่รู้จักกันจากศิลปะการต่อสู้ในฐานะครูกับสิทธิ์
พัฒนาความสัมพันธ์จนเปลี่ยนสถานะเป็นคู่รักในเวลาต่อมา
จริงผมเคยเจอริกะมาก่อนแล้วประมาณห้าปีก่อนครับ
แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันเลยจนผ่านมาประมาณช่วงสามปีก่อน
ริกะเข้ามาเองครับคือมามาฝึกยูโดก็เจอกัน
แล้วเราก็เลยไปดูอะไรอย่างนี้ค่ะเราก็ไปซ้อมด้วยแหละ
แล้วเขาก็ดูเป็นคนที่แบบว่าดูรักในศิลปะการต่อสู้จริงค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่ตลกค่ะสนุกสนานเฮฮาค่ะ
กลับไปในวันแรกที่ทั้งคู่พบกัน
ทั้งคู่ไม่เคยคาดคิดว่าศิลปะการต่อสู้จะพาให้ทั้งสองคนค้นพบความรัก
แต่ระยะเวลาคือเครื่องพิสูจน์ที่แสดงให้เห็นว่า
กีฬาการต่อสู้ไม่ใช่เพียงศาสตร์ของพละกำลัง
หากแต่ยังมีมุมมองของความสวยงามที่ซ่อนอยู่อย่างชาญฉลาด
ผมเชื่อว่าในตัวของคนเราเนี่ย
ทุกคนก็มีความสนใจในด้านนี้อยู่แหละ
แต่จะกลัวจะปิดกั้นจะอะไรไหมนี่ไม่ทราบ
แต่อย่างเราสองคนคือมีความสนใจอันนี้มาก

เมื่อคนสนใจในจุดหมายเดียวกันบนยอดเขา
เขาก็ปีนไปเจอกันในที่ที่เดียวกันในที่สุด
ทั้งคู่มองว่าสิ่งที่จะพาให้คู่รักพบกับมุมสวยงาม

หากทะเลาะกันก็ต้องเรียนรู้และปรับความเข้าใจ
ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ความรักยั่งยืน
ยิมในการฝึกในการแข่งขันเราเจ็บเราเหนื่อย
ได้สิ่งที่กลับมาเป็นเรื่องที่ดีชื่อเสียง เงิน ความภูมิใจ
แต่การทะเลาะกันโกรธกันอะไรก็ตามไม่ว่าจะกับแฟนหรือกับคนอื่น
สิ่งที่ได้กลับมามันมีแต่ปัญหามันไม่ใช่ความภูมิใจไม่ใช่ชื่อเสียงไม่ได้ให้เงินทอง
เราเห็นคุณค่าของมันเราคงไม่อยากเอาสิ่งที่มีค่าไปตีกับอะไรให้มันพังทลาย
เกิดรอยบิ่นหรือเสียหายเราอยากจะเก็บมันไว้อย่างดีแล้วเลือกที่จะใช้วิธีอื่น
เพื่อเก็บรักษาสิ่งที่เรารักเอาไว้มากกว่า
ค่ะก็ส่วนใหญ่ถ้าเวลามีปัญหาอะไรก็จะคุยแล้วก็เคลียร์กันตรงนั้นเลยค่ะก็จบไป
ก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันใหญ่
ใครบางคนลิขิตความรักบนโลกนี้ให้เกิดขึ้นในหลายแง่มุม
ซึ่งครูตองและริกะก็คือคู่ที่ฟ้าลิขิตความรักมาให้บนเส้นทางของการต่อสู้
แต่สิ่งสวยงามที่ทั้งคู่ใช้ความรักนำพากันและกันสู่ความสุข ก็คือปัจจัยที่ทำให้ทั้งคู่พบสิ่งสวยงามที่อยู่ไม่ไกลหลังจากนี้ วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี